ทศกัณฐ์เจ้ากรุงลงกาเป็นยักษ์รูปงามมีสิบหน้ายี่สิบกร
กษัตริย์ผู้มีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ฟังคำตักเตือนของผู้ใด
เมื่อโกรธก็สามารถทำได้ทุกอย่างตามลักษณะของพญายักษ์
ผู้แสดงที่ได้รับบทบาทนี้มีรูปร่างสูงใหญ่ต้องผ่านจารีตในการฝึกหัดอย่างมีขั้นตอน
เพื่อให้มีความรู้ความชำนาญความเชี่ยวชาญในกระบวนท่ารำของยักษ์
ทศกัณฐ์ต้องมีช่วงขาที่แข็งแรงเพราะต้องออกศึกรับการขึ้นลอยของทั้งตัวพระและตัวลิง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน